เรื่องของการติดเชื้อโควิดที่มีข่าวล่าสุดจากสมาคมกีฬาบิลเลีย
เปิดเผยจากนายศักดารัตนสุบันอุปนายกสมาคม
ก็บอกว่านายสุนทรจารุมลนายกสมาคม
นะครับก็ได้แจ้งเมื่อวานนะครับเดินทางไปที่โรงพยาบาล
ย่านศรีลมทำการตรวจโควิด สิบเก้า อีกครั้ง

แพทย์แจ้งว่ามีผลเป็นบวกติดโควิด
สิบเก้า นะครับ โอ้อีกหนึ่งคนแล้วนะครับคราวนี้นายกสมาคมก็ติดนะครับ
ซึ่งมีการแจ้งทำลายให้กับทางทีมแพทย์ด้วยครับ
นายศักดาก็บอกนะครับว่าการติดเชื้อของนายกสมาคมสอยคิวไทยนั้น
อาจจะด้วยการเข้ามารับการตรวจโควิดสิบเก้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มีการสัมผัสใกล้ชิดกับนักกีฬาโดยตรง
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทั้งโรมสุรินนะครับหรือว่าโค้ชตายพิจิตรเนี่ยก็ติดโควิดไปแล้ว